อะจากลูกชิ้นไปกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำสุดอร่อยกันหน่อย
ต้มยำต้องเป็นต้มยำแบบต้มยำจริง

ต้มยำที่มันใส่มะนาวต้มยำที่มันมีถั่ว

และต้มยำทะเลนี่นะโอ้โหคุณผู้ชม
เช้านี้นะฮะเมนูนี้น่าจะได้นะครับ
สงสัยจะโดนนะ
ธรรมดาธรรมดาบ้านแต่รสชาติไม่ธรรมดาครับ
อยู่ริมถนนสายสามหนึ่งเจ็ดจันทบุรีสระแก้วก่อนถึงแยกพังพรนะครับ
นะฮะก็เป็นไม้ไผ่แล้วก็มุงด้วยย่าคานะฮะ
มองดูแล้วสะดุดตานะครับเขาบอกว่าโอ้โห
ร้านนี้เมนูเด็ดคือก๋วยเตี๋ยวต้มยำความ
เด็ดก็ต้องน้ำยำอย่างที่บอกมันต้องใช้มะนาวแท้
แบบนี้บีบลงไปลวกเส้นก่อนการปรุงน้ำยำแต่ละครั้งต้องปรุงทีละชาม ใช้มะนาวสดปรุงให้รสชาติอย่างพิถีพิถันให้มันแบบเข้มข้นเทเข้าไปด้วยกันราดลงชามนะลูกค้าก็สั่งมาสารพัดต้มยำทั้งเป็นลูกชิ้นหมูก็ได้ต้มยำทะเลก็ได้นะกุ้งตัวโตๆหมึกสดๆนะฮะลูกชิ้นเน้นๆเมนูอื่นก็เน้นไปทางยำล้วนๆเหมือนกันนี่แหละครับนะอยากได้ยำอะไรก็สั่งเข้าไปเขาก็ทำให้
ต้องยำทีละชามจะได้รสชาติแบบแซ่บๆนะฮะร้านเปิดเก้าโมงเช้าถึงบ่ายสามบ่ายสี่ก็หมดแล้วครับเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดใครผ่านไปจันทบุรีก็แวะได้นะฮะก๋วยเตี๋ยวต้มยำนายใหญ่ครับ